หมานมงกันต่อนะคะ บอกเลยข่าวนี้นะคะ มีทั้งความหมานเรื่องตัวเลข และความหวานเรื่องความรักด้วย
ตามติดไปเลยคุณผู้ชมนะคะข่าวนี้จัดเต็มครบในข่าวเดียวค่ะ
ตามติดอาเจรเชิญยิ้มแล้วก็แฟนสาวน้องใบตองไปที่จังหวัดชุม
นี่ตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ ทั้งหมดเดินทางไปทำบุญที่วัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม
หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อวัดร้างชุมพรค่ะคือวัดนี้อยู่ที่บ้านเกิดของน้องใบตองค่ะ
ก็ได้เดินทางกลับมาครั้งนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องใบตองตั้งใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่จังหวัดชุมพร
ก็เลยถือโอกาสแวะไปทำบุญกับครอบครัวน้องใบตองด้วยเลยคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะบุกขึ้นไปทำบุญแบบนี้เลย
หลังจากสการะตามสถานที่สำคัญในวัดแล้วนะคะก็มาถึงไฮไลท์สำคัญของชาวบันเทิงไทยรัฐ
นั่นก็คือนี่การล้วงหายจับตัวเลขจากลูกปิงปองให้โชคคุณผู้ชมดูกันหน่อยนะคะ
น้องใบตองเนี่ยส่งคลิปนี้ส่งตรงมาบันเทิงไทยรัฐโดยตรงเลยนะคะ
และตัวเลขก็เห็นชัดเจนหมึกปากกาเข้มแบบไม่ต้องเดาค่ะ
อาจารย์เลน้องใบตองและคุณแม่หยิบขึ้นมานะคะนี่นะคะได้เลขดังนี้
หน้าจอเลย ถูกต้อง ศูนย์ เก้า แปด
ได้เลขดังต่อไปนี้นั่นก็คือได้เลข
และคุณผู้ชมนี่เนี่ยค่ะเห็นไหมที่พี่เจรเขาโชว์เนี่ยค่ะ
ด้านล่างก็หนึ่งกับแปด
สังเกตคุณผู้ชมข่าวชุดนี้มีแต่เลข
อ๋อ นะคะ

น้องใบตองนะคะยังเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า

เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างพี่เจรแล้วก็พ่อตาแม่ยายเนี่ย

ใบตองบอกว่าตอนแรกก็คือกลัวเกรงทั้งสองฝ่ายนี่แหละค่ะ
ดูจากคลิปนะคะนั่งทานไอติมกันแบบว่ายิ้มเขินหัวเราะเอิ๊กอาร์กกันไป
แต่ว่าคุณอาเจเลแกก็ใช้ความเป็นตลกอารมณ์ดีนี่แหละค่ะ
ละลายพฤติกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องใบตองยังพูดติดตลกเลยนะคะบอกว่า
เอาล่ะเราก็ไม่รู้จะเรียกลูกเขยยังไงดี
พ่อตาแม่ยายดันอายุน้อยกว่าลูกเขยซะอีก

สอบถามอาเจรหลังจากเจอพ่อแม่อีกฝ่ายนะคะ
เจเลบอกว่าอุ้ยพ่อตาแม่ยายน่ารักจังเลย

แล้วก็ยังห่วงเรื่องการขับรถขับลาด้วยนะคะ
ก็เป็นภาพครอบครัวที่น่ารักเนาะ

ความสุขในครอบครัวเท่านั้นนัมเบอร์วัน

ย้ำอีกทีนะคะตัวเลขปลายประทัด หนึ่งหกแปด
ด ค่ะ อ่า เออ ตัวล่าง หนึ่งแปด นะจำได้อยู่
ส่วนเลขที่ล้วงจากหายเมื่อสักครู่นะคะก็คือศูนย์เก้าแปดนะคะ
ข่าวชุดนี้ของดิฉันแปดเทียบคุณแซคชุมแพรเมื่อสักครู่อะไรนะห้าสาม
เจ็ดมะ ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด
จำแม่นฉันจำไม่ได้แต่จำได้เลขของตัวเองหกสอง
แต่ว่าถ้าหกบวกสองก็เป็นแปดนะ เอาล่ะเลขคณิตคิดไวมาอีกแล้วนะคะ
การตะเลิศเปิดเปลืองมากเลยคุณผู้ชมเออ